สิงหาคมนะฮะม็อบเจ็ดสิงหาเนี่ยยังไม่มาเพราะว่าจะเป็นการรวมตัวกันช่วงบ่าย
ตั้งเป็นกำแพงเลยนะฮะตั้งเป็นกำแพงที่ถนนราชดำเนิน
เพื่อป้องกันผู้ชุมนุมไปที่พระบรมมหาราชวังฮะ
แต่เมื่อคืนยังไม่ได้ปิดถนนนะยังไม่ถึงขั้นปิดถนนแต่เช้าได้ปิดแล้ว
ใครที่ไปแถวถนนราชดำเนินต้องตรวจเส้นทางให้ดี
เมื่อคืนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วรั้วรวดหนามไปแล้ว
ขวางปิดกั้นบริเวณถนนราชดำเนินใน
ตั้งแต่พระแม่ธรณีบีบมวยผมไปยังพระบรมมหาราชวังครับ
ผู้ชุมนุมเขาจะนัดรวมตัวกันวันนี้อนุสาวรีประชาธิปไตย
จากนั้นก็จะเคลื่อนพลเคลื่อนขบวนไปพระบรมมหาราชวัง
เป้าประสงค์ไล่ลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยังเป็นภารกิจเหมือนเดิมนะครับแต่ความเคลื่อนไหววันนี้เนี่ย
แนวร่วมอาจจะแตกไปหน่อย แนวร่วมแตกคืออะไร ครับ
เมื่อวานนี้กลุ่มพี่เต้นณัฐวุฒิใสเกลือ
แกก็บอกว่าการชุมนุมโดยปกติก็พร้อมจะร่วมด้วย
คือต่างคนต่างเดินไปก็เท่าทีก็เข้าใจได้

เติ้ลไม่ขอออกมาร่วมชุมนุมกับการเคลื่อนไหว

ไม่เห็นด้วยกับการที่จะบุกไปที่พระบรมมหาราชวัง
เพราะคือไม่ได้ขัดขวางน้องกลุ่มนักศึกษานะ
แต่ว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้ต้องมียุทธศาสตร์ที่เหมาะสม
อยากไล่ใครลุงตู่ก็ต้องไล่ลุงตู่ว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
วันนี้ใครจะเดินทางไปแถวถนนราชดำเนินก็ตรวจสอบการจราจรให้ดีครับ